ต้องติดตามกันต่อนะครับว่าในรอบสัปดาห์นี้
และในช่วงก่อนที่จะส่งท้ายไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ย

เราพาคุณผู้ชมไปวิเคราะห์ภาพรวมการลงทุนกันต่อเนื่องเลยนะครับ
ว่าบรรยากาศภาพรวมการลงทุนณวันนี้
ปัจจัยอะไรและวางแผนอย่างไร
เช้าวันนี้คุยกันกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญครับ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์
และคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้
หน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ

สวัสดีครับคุณคิงและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
กลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารการลงทุน
พี่นิดครับในสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็จะมีประเด็นที่ทั่วโลกนะ

หลังจากที่ปรับตัวลงมาแล้วก็อยู่ข้างล่าง

ครับ การปรับขึ้นครั้งนี้กลับมาที่
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คืออัตราดอกเบี้ยของเฟดนะฮะ
อันนี้เนี่ยจะเป็นทิศทางที่จะทำให้

มันหมดยุคไปหรือยังครับพี่นิดครับ ครับ

ครับ คือโชคดีที่บ้านเราเนี่ยอาจจะไม่มีแรงกดดันมาก ฉะนั้นเนี่ยปีนี้อเมริกาขึ้นดอกเบี้ยดอกเบี้ยขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นเราอาจจะยังคงอยู่ได้นะ อืม ครับ
เพราะว่าตอนนี้ของเราอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดห้า

ใช่แล้วก็เราเองตอนนี้ในแง่ของการค้าการขาย

เพราะงั้นเนี่ยเรื่องของอัตราดอกเบี้ยภายในบ้านเราเอง

แต่ในระยะยาวๆถัดไปพี่นิดเพราะว่ามอง
เขาวิเคราะห์กันว่าทางอเมริกาเองเนี่ย

แล้วเราจะต้องอยู่นิ่งอย่างนี้ได้ไหม
ก็ของเราอาจจะอยู่นิ่งได้นะตลอดปี นี้ อืม
หรือว่าถ้าจำเป็นจริงๆเนี่ย
จะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็อาจจะสักช่วงปลายปี

ปีนี้ยังทรงอย่างนี้ไปก่อนได้

แล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าดอกเบี้ยเนี่ยโอเคละ

แน่นอนว่านักลงทุนนักออมที่ฝากเงินไว้กับทางแบงค์เนี่ย

เกือบสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยอึดอัดนะ
โอ้โหอยู่กับดอกเบี้ยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มานาน

อย่างนี้มีโอกาสที่จะแฮปปี้มากขึ้นไหมฮะ

ก็โดยปกติแล้วเนี่ยอัตราดอกเบี้ยของเงินฝาก ครับ
ก็จะค่อยปรับตัวขึ้นตามสภาวะ
สมมุติว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยประกาศปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้น
นะครับทางธนาคารพาณิชย์ก็จะค่อยๆทยอยปรับตาม
แต่วันนี้เรามีวิธีที่สามารถจะทำให้ท่านผู้ชมทางบ้าน
ได้ผลตอบแทนมากกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากถึง ห้า เท่า
โอ้โหทำยังไงพี่นิดมีช่องทางไหน
ตอนนี้ก็หลายบริษัทเนี่ยค้าขายกันมาพอจบสิ้นปีเนี่ย

ทั้งปีก็คือทำมาค้าขายมีกำลีกำไรก็ปิดงบรอบหนึ่งปี
ใช่อันนี้ก็เช็คชื่อแล้ว นะอยู่ในช่วงของการเช็คชื่อ
ฉะนั้นเนี่ยพอบริษัทเนี่ยประกาศมาว่ากำไรมีเท่าไหร่
อัตราเงินปันผลจะจ่ายเท่าไหร่ ครับ
โอ้โหตอนนี้สิ่งที่มันน่าตื่นเต้นคืออย่างนี้
คุณปิ๊กหลายบริษัทเนี่ยสามารถจ่ายเงินปันผลออกมา
เมื่อเทียบกับราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ย ครับ
บางบริษัทได้ผลตอบแทนถึง ห้าเปอร์เซ็นต์

แล้วอย่างนี้เราจะเลือกดูเลือกหาบริษัทที่จะให้เงินปันผลและธรรมดาเนี่ย
เงินปันผลเขาจะจ่ายประมาณช่วงไหนพี่นิด
อ่าก็ปกติแล้วเนี่ยนะครับงบเนี่ยจะปิดสิ้นปีใช่ไหม ใช่ครับ
กว่าเราจะรู้ตัวเลขกว่าจะผู้ตรวจสอบบัญชีเนี่ย

ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเสร็จประมาณสักกุมภามีนา อ๋อ

ใช่ใช่แล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ทางบริษัทก็จะประกาศเงินปันผลใช่ไหม

แต่นี้บริษัทเองเนี่ยเวลาเขาจะจ่ายเงินปันผล

ว่าใครจะได้รับเงินปันผลก้อนนี้

ต้องเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์บัวหลวงก่อน

นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ดูเลยครับ
ว่าบริษัทไหนเนี่ยกำไรกำไรดีถามเจ้าหน้าที่ได้
แล้วก็บอกว่าเราอยากหาบริษัทที่จ่ายเงินปันผล

โอ้อย่างนี้ก็ดีกว่าฝากเงินนะ
ใช่แต่นี้เวลาซื้ออะครับ
เราก็มีจุดตัดสินใจหน่อย
อย่างแรก จะเลือกดูยังไงเพราะว่าโอ้โหบริษัทต่างๆในตลาดหลักทรัพย์

เราจะเฟ้นหาแล้วจะเลือกลงทุนยังไงครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยควรจะเป็นบริษัทที่เราเนี่ยใกล้ตัวหน่อย

เห็นอยู่เดินทุกวันเนี่ยเราเห็นเห็นกันอยู่
อันที่สองเนี่ยถามเจ้าหน้าที่หน่อย

ถามเขาว่ากำไรปีที่แล้วเนี่ยบริษัทเนี่ยกำไรลงหรือเปล่า

ขอให้อย่างน้อยทรงตัวหรือดีขึ้น
ยิ่งดีขึ้นนี่ก็แสดงว่ากำลีกำไรมากขึ้นอย่างนี้ยิ่งดี
ยิ่งดีนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย ครับ
การซื้อขายของหุ้นเนี่ยทุกวันเนี่ยมันสม่ำเสมอไหม อื
ไม่ใช่ว่ามีพูดง่ายมีสภาพคล่องหน่อย
ไม่ใช่ วันนี้ ซื้อขายปั๊บวันถัดไปไม่มีซื้อขายเลยซื้อขายกันง่าย

ใช่นะครับต้องควรจะซื้อขายทุกวันอย่างต่ำวันละห้าสิบล้านร้อยล้านขึ้นไป
เงินปันผลต้องถือต้องมีอยู่แล้วอย่างน้อย
แล้วจะซื้อเนี่ยต้องซื้อตอนไหนถึงจะได้รับเงินปันผลพี่นิด
ตอนนี้บริษัทเองเนี่ย เขาจะกำหนดวันมา
ว่าวันเช็คชื่อคือวันไหน
คนที่ถือวันที่ขึ้นแขวนป้ายอันนี้

ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินปันผล
ใช่ฉะนั้นเราก็ต้องซื้อก่อนที่จะขึ้นเครื่องหมาย
ซึ่งเขาก็จะกำหนดวันว่าสมมุติว่าวันที่ยี่สิบ
จะแขวนวันที่ ยี่สิบ เราก็ต้องซื้อวันที่ สิบเก้า
ใช่เป็นวันสุดท้ายอย่าง ช้า เป็นวัน สุดท้ายอย่างช้า
ถึงจะได้ดอกเบี้ยได้เงินปันผลอย่างน้อยก็คือ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราคาดหวังไว้
ถูกต้องนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย

บริษัทจ่ายเงินเข้ากระเป๋าเข้าบัญชีเราเลยนะ

ฉะนั้นเนี่ยกว่าเขาจะจ่ายเงินเราจริงเนี่ยอีกหนึ่งเดือนล่วงหน้า

เพราะงั้นเนี่ยลงทุนแล้วก็ต้องรออีกสักนิดหนึ่ง
กว่าเงินจะเข้าบัญชี เข้าบัญชีเรานะครับ
วันนี้ก็ได้ข้อมูลนะครับครบถ้วนในเรื่องของการลงทุน
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดอกเบี้ย
และในเรื่องของเงินปันผลของหุ้น
ก็ขอกลับไปทางห้องส่งครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณชัยพรแล้วก็คุณเสริมศักดิ์ด้วยนะครับ